ซึ่งเดี๋ยวเรารอคิดว่าน่าจะมีออกมาแถลงหรือชี้แจง
ตามที่ท่านแม่ทัพบอกทีมงานเราจริงนะคะ
ซึ่งก็ไม่มีเวลาให้อนาคตใหม่ได้ชี้แจงอะไรแล้วนะคะ
คือเรียนจะพาดพิงแค่ว่าถ้าจะมองได้ว่า
ก็มีพักการเมืองที่ก็เล่นนายกเหมือนกัน
มีพักการเมืองที่พุ่งเป้าไปที่ทหารเหมือนกัน

อนาคตใหม่พูดเรื่องทหารพูดเรื่องกองทัพนะคะ
แล้วก็ด้วยความที่นายกก็เป็นทหารเก่าใช่ไหมค
เพราะฉะนั้นคือพอเข้าใจ

คือนายกก็ยังบอกเลยว่านายกก็โดนเยอะนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลหรือว่านายกหรือกองทัพ

แต่นายกเป็นตัวแทนของพักการเมืองหนึ่งนะคะ

เอ๊ะดิฉันจะเถียงแทนเพื่ออะไรก็ไม่ทราบคือนั่นแหละอาจารย์

นายกต้องเข้าใจก่อนว่าการถูกวิจารณ์

นั่นเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตของประชาชนซึ่ง

ผู้นำทางการเมืองทุกคนมีอย่างนี้ได้แล้ว
การมีอุตสาหกรรมผลิตความเห็นการมีหน่วยงานปั่นความเห็น
แต่จะถูกมองได้ไหมคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับอนาคตใหม่แล้วนะคะ
คือจะพักการเมืองใดก็แล้วแต่ตอนที่มันแข่งกันอยู่
หรืออาจจะมีเป้าที่แบบเรื่องรัฐประหารประชาธิปไตย
ตอนที่แข่งกันหนักเนี่ยคือทหารก็ถูกพาดพิงเยอะ
มันถูกมองอย่างนี้ได้ไหมล่ะไม่งั้นพบทบท่านก็จะไม่ออกมาพูด

ก็ถูกพาดพิงได้แต่เขาพาดพิงเพราะทหารมายึดอำนาจนี่ครับ
อยู่ดีใครก็จะไปพาดพิงทหารนะครับ
ถ้าทหารทำทำทำภารกิจเฝ้าตามแนวชายแดนทำภารกิจดูแลความสงบ
ทำภารกิจปกป้องความสงบของประเทศผมว่าคนไทยก็ไม่พาดพิงทหารนะครับ
จุดเกาะเกี่ยวที่มันพาดพิงทหารมันเริ่มต้นจากการที่ทหารมายุ่งการเมือง
แต่มันก็ไม่เคยมีขนาดนี้นะคะเขาก็ต้องตั้งรับ
ต้องเหมือนกับเขาเรียกอะไรคือจะให้ยอมอย่างเดียวโดนถล่ม
เมื่อทหารยุ่งการเมืองทหารก็ต้องยอมรับตัวเองได้แปรสภาพเป็นองค์กรทางการเมืองใช่ไหมครับ
สมมุติว่าคุณทักษิณเป็นนายกมีพักไทยรักไทย
คุณยิ่งรักเป็นนายกมีพักเพื่อไทยอย่างนี้เนี่ย
คนเหล่านี้ก็ต้องยอมรับองค์กรของตัวเองคือองค์กรทางการเมือง
ก็จะต้องถูกคนวิพากษ์วิจารณ์เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเมื่อกองทัพกลายเป็นองค์กรทางการเมือง
โดยนายกรัฐประหารเราตั้งตัวเองเป็นนายกเนี่ย
กองทัพก็ต้องยอมรับจะถูกคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
คนวิพากษ์วิจารณ์ไม่ผิด คนที่ผิดคือคนที่ยึดอำนาจเอากองทัพมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ถ้ากองทัพไม่ยุ่งเรื่องการเมืองกองทัพกับประชาชนก็ต่างคนต่างอยู่
มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบปกติระหว่างทหารพลเรือน
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กองทัพล้ำเส้นมายุ่งเรื่องการเมืองเนี่ย
ก็ต้องมีโอกาสเผชิญหน้ากับประชาชนประชาชนวิภาควิจารณ์เป็นเรื่องธรรมดา
กองทัพก็ต้องเข้าใจว่าตัวเองเป็นหน่วยงานราชการเหมือนหน่วยงานอื่น
ขอขออีกหน่อยขออีกหน่อยขอเรื่องการเมืองหน่อย
คือแต่สมมุติเป็นแฟนคลับของพักการเมืองใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แล้วมาลุมถล่มพลเอกประยุทธ์เนี่ยหรือมาลุมถล่มพักการเมืองที่หนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ย
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนของแฟนคลับพักการเมืองแต่ละพักเนี่ย
คุณจอมขวัญคิดว่าณเวลานี้จำเป็นจะต้องมีการจ้างคนวิจารณ์พลเอกประยุทธ์เหรอครับ

ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่แข่งกันเยอะเรื่องการเมือง
เนี่ยนะดิฉันไม่ได้สายรัฐบาลเลยเนี่ย

ผ่านทางเพจโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นการนำเสนอเนาะ
แล้วถ้าถามว่าถ้าจะทำอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงอะ
ถ้าหากจะโกหกจะสร้างภาพเนี่ยชาวบ้านเขารู้
การใช้ทรัพยากรที่มันเป็นภาษีของราษฎรทั้งหลายมาทำเนี่ย
โดยเฉพาะเป็นการทำลายการใส่ร้ายการบิดเบือน
การทำให้คนเกลียดชังกันเนี่ยฉันคิดว่าเป็นสิ่งซึ่งไม่ไม่มีใครยอมรับได้นะคะ
แล้วถ้าหากว่าจะพูดถึงเรื่องว่า พรรคอนาคตใหม่จะจับผิดทหารเลย
จริงแล้วฉันคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปเนาะ
เรื่องปฏิรูปความมั่นคงเราพูดกันมาเป็นสิบปีแล้วมั้ง
ปฏิรูปความมั่นคงก็คือปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหาร

โดยเฉพาะเมื่อเราถึงแม้ท่านนายกจะบอกว่ารัฐบาลพลเรือน
แต่เมื่อ หัวหน้ารัฐบาลเป็นทหาร
แล้วดูเหมือนทหารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น

หลังจากที่มีการอภิปรายเมื่อคืนนี้แล้ว
แล้วมันมีข้อมูลนี้ออกมาแล้วมันไม่ได้ถูกปฏิเสธ
มันถูกยอมรับด้วยว่า เอกสารนี้จริงของกอรมนเนี่ยนะคะ
คือคุณอังคณาประเมินว่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนมันจะสื่อสารกันยังไง
โดยเฉพาะการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐกับภาคประชาชนเนี่ยค่ะ
คือฉันคิดว่าสิ่งหนึ่งที่รัฐสูญเสียนะคะคือความไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชน
และความไว้เนื้อเชื่อใจมันไม่ได้สร้างกันขึ้นมาได้ง่าย
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันทำให้รู้ว่าอ๋อไอ้ตรงนี้เหรอเบื้องหลังคือใคร
และอันนี้คือเรื่องของการแสดงความจริงใจ
ฉันคิดว่าวันนี้น่าน่าเห็นใจรัฐบาลที่สูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจ
ที่บางทียังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังเชื่อรัฐอยู่
ซึ่งฉันคิดว่าวันนี้หลายคนก็พูดแบบ หมดหมดความหวังแล้วอะไรแบบเนี้ย